ได้เวลาของคอการเมือง

ก็ตามที่เขาสัญญาไว้แหละ
ว่าจะประกาศผลทั้งเรื่องของ

นี่คือหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวใหญ่เลย
ก็คือตอนนี้ได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนแล้ว

ก็คือรอผลการเลือกตั้งใหม่เขตแปดที่เชียงใหม่นะคะ

เพราะว่าอย่างที่เขาตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรก

ไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะกรกต.

สอบบัญชีรายชื่อแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคน
มี ยี่สิบหก พักการเมืองค่ะที่ได้รับการจัดสรร
ซึ่งพักพลังประชารัฐได้ไป สิบแปด ที่นั่งนะคะ
อนาคตใหม่ ห้าสิบ ที่นั่ง ประชาธิปัตย์ สิบเก้า ที่นั่ง
ภูมิใจไทย สิบสอง ที่นั่ง เสรีรวมไทย สิบ ที่นั่ง
ชาติไทยพัฒนาสี่ที่นั่งเศรษฐกิจใหม่ได้ไปหกที่นั่ง
ประชาชาติหนึ่งที่นั่งแล้วก็พักเพื่อชาติห้าที่นั่ง
รวมพลังประชาชาติไทยสี่ที่นั่งชาติพัฒนาสองที่นั่ง
พลังท้องถิ่นไทยสามที่นั่งรักผืนป่าประเทศไทยสองที่นั่ง
และพลังปวงชนไทยและพักพลังชาติไทยได้ไป
พรรคละหนึ่งที่นั่งค่ะ ซึ่งในจำนวนนี้มี สิบเอ็ด พรรคการเมือง
ได้คะแนนต่ำกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนนแต่ได้รับการจัดสรรด้วยพรรคละหนึ่งที่นั่งนะคะ
แสวงบุญมีรองเลขาธิการกรกตก็ยืนยันบอกว่า
กรกต เนี่ยยึดสูตรคำนวณตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยการเลือกตั้งสส ส่วนเหตุผลที่จัดสรรให้พรรคที่ได้คะแนนต่ำกว่าสสพึงมี
ก็จะให้ไปดูตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ กรณีไม่สามารถจัดสรรจำนวนสสได้ตามรัฐธรรมนูญกำหนด ก็ให้ใช้วิธีคำนวณตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กกต.ก็พิจารณาตามนั้นล่ะค่ะ ถ้าใครเห็นว่าไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็ใช้สิทธิ์ร้องเรียนตามกฎหมายมาได้เลย
ถ้าดูตามคำวินิจฉัยของมติของศาลรัฐธรรมนูญก็จะบอกว่ากรณีที่ไม่สามารถจัดสรรให้ครบตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด
เนี่ยนะครับ ให้ใช้วิธีคิดคำนวณตาม กำหนดไว้ในมาตราหนึ่งสองแปดตั้งแต่
วงเล็บสามถึงวงเล็บเจ็ดซึ่งจัดสรรให้ทุกพรรคการเมืองและมาตราหนึ่งสองแปดก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่อง

ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความชอบด้วยรัฐธรรมนูญด้วยครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งท่านก็ พิจารณาตามนี่แหละครับ
วงเล็บหนึ่งจนถึงวงเล็บเจ็ดนี่แหละครับ
ถ้าสูตรนี้มันถูกก็ไม่มีสูตรอื่นแล้วครับ
สำนักงานพิจารณาเสนอแบบนี้แบบเดียว
เว้นแต่สารรัฐธรรมนูลจะวินิจฉัยเป็นอย่างอื่น
ก็ถือว่าเป็นการประกาศรับรองเป็นที่เรียบร้อย

มาดูผลรวมคะแนนกันหน่อยดีไหมคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้นะคะสำหรับสอสอทั้งหมด
ที่หนึ่งยังคงเป็นพักเพื่อไทยหนึ่งร้อยสามสิบหกที่นั่ง
ที่สองตามมาติดติดพลังประชารัฐหนึ่งร้อยสิบห้าที่นั่งค่ะ
จากนั้นอันดับสามยังคงเป็นของอนาคตใหม่นะคะแปดสิบที่นั่ง
ส่วนประชาธิปัตย์ตามคาดเหมือนเดิมก็คือที่ห้าสิบสองที่นั่ง

เศรษฐกิจใหม่ก็คือได้ปาร์ตี้ลิสต์นั่นแหละหกที่นั่ง

รวมพลังประชาชาติไทยห้าที่นั่ง

แล้วก็พลังท้องถิ่นไทยสามที่นั่ง
รักผืนป่าประเทศไทยสองที่นั่ง
และอีกสิบสามพักการเมืองได้พักละหนึ่งที่นั่งค่ะ
ดูจากที่เราลองจัดให้คุณผู้ชมดูนะ
ฝั่งสีแดงกับฝั่งสีเขียวเนี่ย
ถึงแม้พักพลังพักเพื่อไทย

สอสอเยอะสุดแต่จากการรวมทั้งหมดทั้งมวล

ที่เป็นอุดมการเดียวกันคือไม่หนุน
ฝั่งที่หนุนคอสช ต่างกันอยู่แปดเสียงถ้วน นั่นหมายความว่าถ้าฝั่งเขียวเขารวมได้ตามนี้เขาก็สามารถจะ
ตั้งรัฐบาลได้ แต่แกนนำนั้นได้คะแนนเสียงน้อยกว่าเพื่อไทยและอ ใช่ค่ะ
คตใหม่นะครับอันนี้คือจัดให้ดูคร่าวยังขาดหนึ่งเสียงของเชียงใหม่อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าต่ออย่างที่บอกว่าต่างกันอยู่แปดเสียง
คือเท่าที่ดูเนี่ยฝั่งที่สนับสนุนฝั่งสีเขียวเนี่ย
ก็คือพักเล็กที่เพิ่งได้ปาร์ตี้ลิสต์มาอย่างละหนึ่งที่นั่ง
มันเพิ่มมาเยอะจากพักเล็กต่างที่ได้อย่างละหนึ่งที่นั่งนะครับ
ทางด้านของพักเพื่อไทยก็แถลงการเลยครับคัดค้านวิธีการคำนวณของกรกต.
ที่ให้พักที่ได้รับคะแนนเสียงต่ำกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนนได้สสพึงมีหนึ่งคน
ได้รับการจัดสรรไปด้วยแม้สารรัฐธรรมนูลจะมีการคำวินิจฉัยว่า
มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ขัด
แย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบเอ็ดก็ตามแต่ว่าสารรัฐธรรมนูลไม่ได้วินิจฉัย
ลงไปในรายละเอียดถึงวิธีการคำนวณว่ากรกตสามารถคำนวณให้กับพรรคการเมือง
ที่มีคะแนนต่ำกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนนได้หรือไม่ พรรคเพื่อไทยจึงเห็นว่าการดำเนินการของ
กรกตนั้นเข้าข่ายจงใจปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจขัดต่อรัฐธรรมนูลและ
กฎหมายจึงจะใช้ช่องทางดำเนินการตามกฎหมายต่อกรกตในทุกช่องทางต่อไป
นั่นคือเขาไม่เห็นด้วยกับสูตรคำนวณแบบนี้เพราะมันทำให้พักเล็กจะได้คะแนนน้อยๆเนี่ยได้หนึ่งที่นั่ง
แล้วพอไปรวมกันกับฝากฝั่งของพรรคพลังประชารัฐแล้วก็กลายเป็นชนะฝากฝั่งของพรรค
เพื่อไทยที่คะแนนเสียงเขามากกว่านะครับ อนาคตใหม่ก็เหมือนกันค่ะเปิดแถลงข่าวทันทีเลย
นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคก็ยืนยันบอกว่าจะเรียกร้องสิทธิ์ที่หายไป
เพราะการคำนวณสอสอของกรกตทำให้คะแนนของพักหายไปตั้งเกือบหกแสนคะแนนค่ะ
แต่เดิมเนี่ยพูดกันอยู่เสมอว่าไม่ต้องการให้ทุกคะแนนเสียงตกน้ำใช่ไหมแล้วของเขาหายไปไหนตั้งเกือบหกแสนล่ะ
และถ้ารวมคะแนนของทุกพรรคทั้งประชาธิปัตย์พลังประชารัฐเสรีรวมไทย
ก็จะเห็นเลยว่าคะแนนเนี่ยมันหายไปถึงหนึ่งล้านห้าแสนคะแนนเลยนะคะ
และถ้าหากว่านำคะแนนดิบของ สิบเอ็ด พรรคเล็กที่ได้รับการจัดสรรที่นั่งสสแบบบัญชีรายชื่อมารวมกันเนี่ย
ก็จะพบว่ามีแค่ ห้าแสนห้าหมื่น คะแนนเท่านั้นเอง
ตกลงแปลว่ากกตเลือกคำนวณเอา ห้าแสนห้าหมื่น คะแนนนี้ไว้ แล้วทิ้ง หนึ่งล้านห้าแสน คะแนนเสียงหรือ
ผลถึงได้ออกมาผิดเพี้ยนไปจากสิ่งที่ควรเป็น
ปล่อยให้พรรคการเมืองที่ได้ สามหมื่น คะแนนทั่วประเทศได้สสหนึ่งคน สามหมื่น กว่า

ไล่ไปจนถึงหกหมื่นกว่าทั่วประเทศให้สสหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคน
อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าคะแนนดิบของพี่น้องประชาชนที่เลือกเรา
หกแสนคะแนนนะครับถูกทิ้งน้ำไปหมดนะครับ
แล้วเรายังมี คนที่คาดหวังว่าจะได้เป็นสสอีกประมาณเจ็ดคนที่หายไปจากการคำนวณบัญชีรายชื่อครั้งนี้
ด้านนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐก็ออกมานะคะ
บอกว่าเมื่อกรกตประกาศรับรองผลการเลือกตั้งแล้ว
พักมีสอสอทั้งสิ้นรวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จหนึ่งร้อยสิบห้าที่นั่ง
ก็ถือเป็นพักเดียวที่ได้สอสอแบบแบ่งเขตครบทุกภาคทั่วประเทศค่ะ
สัปดาห์หน้าพักจะจัดให้มีการประชุมสัมมนาแล้วนะคะ

ที่เป็นสสใหม่ที่ยังไม่เคยทำหน้าที่ในสภามาก่อนด้วย

ตกลงแล้วคือในเมื่อถ้ามันออกมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย

หรือมันจะเกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้นอีกหรือเปล่า
นั่นสิครับอันนี้แหละเป็นเป้าหมายสำคัญของการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง